คุณผู้ชมครับจากกรณีของพลทหารนะครับ
ก็คือพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดที่ถูกสั่งซ่อมหรือว่าถูกลงโทษ
จนทำให้เกิดการเสียชีวิตและก็เป็นข่าวดังในช่วงนี้

ความผิดของทหารที่เป็นคนสั่งซ่อม
และจนทำให้พลทหารทรงธรรมเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวขอให้ทางผู้ที่สั่งซ่อมทหารหกนาย
ไปขอขมาศพของลูกชายตัวเอง
หากไม่ขอขมานี่ก็จะไม่ยอมรับแล้วก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้นะครับ
ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดคงคาวดี
สาวเผาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ไปดูบรรยากาศสดกันที่นั่นนะครับ
กับคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ตอนนี้นะคะก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจค่ะ
และเดี๋ยวจะเป็นการกล่าวนะคะ
จากทางคุณแม่ของทางพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะคะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาวะที่อาจจะยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกไปได้มากนักนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้ค่ะทางพันโทสมคิตคงแข็งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงของทางมารดา

ค่ะก็บอกนะคะทาง ยอมรับในสิ่งที่ขอขมามานานค่ะ
แล้วก็คนที่เดินทางมาค่ะเดี๋ยวเราฟัง เสียงของคุณพ่อของน้อง
นิดนึงนะคะ
ค่ะคุณพ่อก็บอกว่าก็เสียใจนะคะแต่ว่าน้องก็เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ทุกคนก็ได้รับการลงโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ
ในส่วนของพันโทสมคิตคงแข็งนั้นนะคะก็กำลังกล่าวสรุปในเรื่องของการทำพิธีขอขมานะคะ
แสดงความมีน้ำใจในในการที่และก็เสียใจที่กำลังพล น้องได้ เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้รับ สูญเสีย
ชีวิตนะครับ หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยผมขออนุญาตให้ทางญาตินะครับ
ให้ทางญาติได้ได้ลุกแล้วก็เดี๋ยว ในการสัมภาษณ์ของนักข่าวนะครับทั้งทั้งแม่
ในส่วนของ พิธีการการขอเข้ามานั้นถือได้ว่าเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ
แล้วก็ในส่วนของทางผู้บังคับกองพันเองก่อนหน้านี้นะคะ
ได้บอกว่าตนเองนั้นได้ถูกสั่งย้ายออกจากกองพล
แล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบนะคะ
แล้วก็เป็นฝ่ายเสนาธิการประจำอยู่ที่กองพลทหารราบที่ห้าแล้วก็กองทัพภาคที่สี่ด้วยนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าการมาอยู่ดูแลในงานก็เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ

บรรยากาศโดยทั่วไปในขณะนี้ต้องบอกว่าด้วยความเสียใจนะคะ
แล้วก็ในส่วนของประชาชนที่อยู่แล้วก็รู้จักกับทางพลทหารทรงธรรมนั้นนะคะ
อารมณ์ของความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจก็ยังคงมีอยู่นะคะ
ซึ่งก็มีการโหแล้วก็โหร้องกันในบางประโยคบางครั้ง
ซึ่งก็ทำให้มีความขลุกขลักเล็กน้อยนะคะในช่วงของการทำพิธีการขอขมาในครั้งนี้ค่ะ
พิธีการขอขมาต่อญาติของพลฐานทรงธรรมหมุดหมัดนั้นได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว
นะคะและหลังจากนี้ค่ะทางญาติของทหารทั้งเจ็ดนายนะคะ
ที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำมณฑนทหารบกที่สี่สิบหก
ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีนั้นนะคะ
ก็จะอยู่ร่วมในพิธี สวดพระอภิษฐรรมด้วยนะคะ
ในวันนี้ค่ะและทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่วัดคงคาวดีเสา
เผานะคะอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณอารยานั้นก็รายงานสดกันเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวของพลทหารทรงธรรมบอกว่า
ถ้าทหารที่เป็นผู้สั่งการและกระทำการ
ทำให้บุตรชายของตัวเองนั้นเสียชีวิตไม่มาขอขมาศพ
ไม่ขอทำการชาปนกิจศพลูกชายด้วยนะครับ
ที่สุดก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ก็มีการสั่งการให้มีการตรวจสอบและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็ทางคดีส่งต่อให้ทางตำรวจนะครับ

เพราะว่าเกรงว่าหลายคนอาจจะมองว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
ดังนั้นตำรวจเป็นคนกลางเข้ามาดูแลทางคดีนะครับ
ถ้าผิดว่าไปตามผิดแล้วก็ต้องขึ้นศาลทหารต่อไปนะครับ